นี้นะครับหลายพื้นที่เจอฝนตกหนักแล้วก็คลื่นลมแรงนะครับที่ระยองเนี่ยทะเลก็คลื่นแรงมากนะครับค่ะ
เมื่อวานช่วงเย็นมีน้องๆวัยรุ่นเนี่ยเลิกเรียนพิเศษแล้วก็พากันไปเล่นน้ำทะเล อืม
ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาของเพื่อนๆล่าสุดครับ
สายๆวันนี้แม่และครอบครัวไปจุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะ เจอร่างน้องเสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปดูวินาทีตอนที่เพื่อนๆนั้นเห็นคนที่กำลังจมน้ำอยู่ไกลตา
อยากจะช่วยแต่ช่วยไม่ได้จริงครับ
โอ้ยโอ้ยเร็วเร็วเร็ว
มันน็อกแล้วมันเอาไม่อยู่แล้ว วิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
ดูคลื่นสิครับคลื่นแรงมากนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่นางสาวเพชรลดาหรือว่าน้องหนามเตยครับ
นักเรียนหญิงอายุ สิบหก ปี ถูกคลื่นซัดฮะเนี่ยคือน้องพยายามตะเกียกตะกายนะ
แต่ว่าคลื่นแรงมากครับลมก็แรงด้วยเพื่อนอยากจะช่วยแต่ว่าช่วยไม่ได้
จะเห็นว่าใกล้กันเนี่ยมีคนพยายามจะฝ่าคลื่นลงไปช่วยนะครับ
แต่ทะเลคลื่นแรงจริงๆครับ ถูกน้ำทะเลและคลื่นซัดจมหายไปต่อหน้าต่อตาของเพื่อนๆครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณชายหาดแสงจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ประมาณห้าโมงเย็น เจ้าหน้าที่พยายามค้นหาตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวาน
จนกระทั่งถึงกลางคืนนะครับแต่ก็ไม่เจอ ครอบครัวก็ยังคงมีความหวัง
อยากจะขอให้เจอน้องอยากให้น้องปลอดภัยแต่สุดท้ายไร้ปฏิหารครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาแม่และญาติญาติของน้องเนี่ยนะครับ
เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุจุดทูบเจ็ดดอกครับ
ไหว้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เจอร่างของน้อง
ถ้าเจอว่าปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่ดีมากเป็นข่าวดีที่เฝ้ารอ
ค่ะ แต่ถ้าหากว่าสุดท้ายไม่มีปาฏิหาริย์ขอให้เจอร่าง
จะได้นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ
ทีนี้ครอบครัวเล่าให้ฟังครับว่าเมื่อวานนี้น้องไปเล่นน้ำทะเลกับเพื่อน
จมน้ำหายไปหาตัวไม่เจอ
พอตกกลางคืนนะครับที่บ้านเนี่ย ปรากฏว่ามีรอยเท้า
เหมือนรอยเท้าคนนะฮะเดินย่ำเข้ามาในบ้าน
ลักษณะคล้ายๆกับรอยเท้าที่ปรากฏหน้าจอเนี่ยครับมีวงกลมสีแดงๆ
เป็นรอยเท้าเหยียบเข้ามาในบ้านแล้วมีเม็ดทรายเกลื่อนบริเวณบ้านด้วย
คนที่บ้านตกใจครับแปลกใจ มากเอ๊ะมันรอยอะไรเนี่ย ค่ะ
บางคนก็มองว่าเป็นรอยเท้าของน้องหนามเตย
ศูนย์หายไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ถ้ามองตามความเชื่อบางคนมองว่าเหมือนวิญญาณกลับมาที่บ้านหรือไม่อย่างไร
ป้าของน้องบอกว่ารอยเท้าเนี่ย เดินไปจนถึงหน้าห้องนอนของน้อง
ถามทุกคนในบ้านว่ารอยเท้าใครไม่มีใครรู้ลองฟังคุณป้าฮะ ค่ะหนูก็คิดว่าหลานคงจะกลับมาบ้านคงจะหนาวหรืออะไรเปล่าไม่รู้อะเพราะน้ำมันนองหมดเลยอะ ที่บ้านเราอะนะ ค่ะ น้ำทั้งทรายทรายละเอียดเลยอะคงอยากอยากกลับบ้านคงอาจจะหนาวอะไรเปล่าไม่รู้อะไรเงี้ยแต่อยากจะเจออยากเจออยากเห็นหลาน
บ้านนะแค่นั้นหนูอยากเห็นหลานอยากให้หลานกลับบ้าน ป้าบอกว่าอยากให้หลานกลับบ้านนะครับ เมื่อคืนนี้เจอรอยเท้าแปลกๆที่บ้าน
แล้วก็มีรอยเม็ดทรายเกิดขึ้นไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณของน้องกลับมาหรือเปล่า
อันนี้คือครอบครัวเขามองในมุมความเชื่อ
ช่วงเช้าก็ทำพิธีจุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงครับประมาณสิบโมงเช้า
หลังจากที่จุดทูปบอกกล่าวไปไม่นานปรากฏว่าพบร่างของน้องหนามเตยครับ
น้องที่จมน้ำทะเลสูญหายไป ร่างเนี่ยถูกคลื่นซัดไปติดอยู่ที่ซอกหินบริเวณ
เขื่อนกันคลื่นที่หาดแสงจันทร์นั่นแหละครับห่างจากจุดที่น้องจมเนี่ยไม่กี่เมตร
ลองดูภาพนะครับวินาทีตอนที่น้องกำลังจะจมน้ำและเพื่อนๆเห็นเนี่ย
จังหวะวินาทีนั้นที่น้องพยายามชูไม้ชูมือเนี่ยครับตรงจุดเนี้ยและด้านซ้ายนะครับ
จะเป็นเขื่อนกันคลื่นไปเจอร่างน้องแถวเขื่อนกันคลื่นตรงนั้นแหละฮะ
หลังจากใช้เวลาค้นหาประมาณ สิบแปด ชั่วโมงกว่า แล้วก็เจอร่างของน้องในที่สุดนะครับ
นี่นะฮะบริเวณทะเลตรงจุดนี้ เจ้าหน้าที่มีการปักธงแดงไว้แล้วด้วยนะครับ
นี่คือจุดที่ไปเจอร่างของน้องใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีครับ
นำร่างออกมาจากซอกหินได้สำเร็จ และนำร่างน้องกลับขึ้นฝั่ง
ทันทีที่ครอบครัวของน้องเห็นร่างไร้วิญญาณทั้งแม่ญาติญาติร้องห่มร้องไห้แทบจะเป็นลมนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะนำร่างของผู้ตายเนี่ยส่งโรงพยาบาลเพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนจะมอบร่างให้กับญาตินั้นนำไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ
เพื่อนของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยหลังจากที่เลิกเรียนพิเศษแล้วชวนกันมาเล่นน้ำทะเล
ทั้งหมด สี่ คนครับ เป็นผู้ชาย สาม ผู้หญิง หนึ่ง ระหว่างที่กำลังลงเล่นน้ำนั้น จู่ๆ
น้องหนามเตยลอยห่างออกไปลอยห่างออกไปพยายามจะไปช่วยแล้วแต่ถูกคลื่นซัดกลับขึ้นมาบนฝั่ง
แล้วก็ไปตามคนมาช่วยแต่ไม่ทันครับ

โดนคลื่นซัดไปค่ะ ใช่ค่ะ เหรอ
แล้วตอนที่น้องจมเนี่ยหนูพยายามช่วยอะไรป่ะ

ถามคนแถวนั้นครับเป็นพ่อค้าขายกาแฟโบราณอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุครับชื่อว่าลุงสุรศักดิ์ ลุงบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องตัวตายตัวแทนหรือเปล่าไม่รู้นะมองในมุมของชาวบ้านและคนที่มีความเชื่อเรื่องวิญญาณ
ตายตัวแทน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้น้องต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้าแบบนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยลุงบอกว่าเตือนน้องๆแล้วว่าอย่าลงเล่นน้ำตรงจุดนั้นเพราะอะไรถ้าหากตัดภาพไปที่ชายหาดจะมีธงแดงเนี่ยฮะเขาปักเตือนเอาไว้เลยบอกว่าจุดนี้อันตรายอย่าลงเล่นน้ำอย่างเด็ดขาดแต่ก็อาจจะว่ามีบางคนเนี่ยฝ่าฝืนลงไปเล่นนะครับและสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์แบบที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น อย่างที่บอกนะครับว่าจังหวะนั้นเนี่ยมีการ
เตือนแล้ว แล้วเหมือนน้องๆเขากลับขึ้นมาบนฝั่งแล้วรอบหนึ่งด้วยนะครับ มิ้นคุณผู้ชม แต่ไม่รู้ว่า แค่แป๊บเดียวเนี่ยลงไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ถูกคลื่นซัดจนจมน้ำและเสียชีวิตแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ค่ะ